ตอนนี้เราถือว่าเราอยู่ในต้องเรียกอะไรอาจารย์
ระดับการระบาดที่เท่าไหร่

ที่สองค่ะ นั้น ที่จริงๆเขามีเท่าไหร่คะ
มันมีไม่มีครับคือเราแบ่งง่ายๆเป็นสามเท่านั้นเองนะฮะระบาด
ก็คือคนจีนเข้ามายุคนั้นนะครับ
แล้วก็พอระบาดระดับที่สองก็คือคนจีนเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยติดคนของเรา
คนของเราก็เช่นคนขับแท็กซี่ คนขับรถบัส คนขายของ นะ ค่ะ
ซึ่งไม่เคยไปประเทศจีนมาก่อนเลยอันนี้คือสอง
เนี่ยขณะนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ
แต่สองนี่กำลังเคลื่อนมาอยู่ตรงกลางนิดหนึ่ง
แต่สามนี่มันจะเป็นไงสามคือถล่มทลาย
ผมใช้คำว่าถล่มทลายยกตัวอย่างเหมือนอย่างที่เกาหลีอย่างนี้
วันรุ่งขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ร้อย แปดร้อยอย่างนี้
จนกระทั่งขณะนี้พันกว่าแล้วนะครับอันนี้ของเขาเนี่ยเข้าสู่ศาล
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแล้วเราจะเดินเข้าสู่สามไหม
ไม่พลาดครับคงเข้าไปถึงแน่นะครับ
มีระดับโลกเขามองเลยนะ จะไม่มีประเทศไหนเลยนะที่สามารถหลีกเลี่ยงหลุดพ้น
จากการระบาดเที่ยวนี้เพียงแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อย่างที่เราเคยคุยกันไว้คือมันไม่ได้กินเวลาแค่สองเดือนสามเดือนไม่ใช่
ไม่ใช่ ยาวหรือสั้นแล้วแต่ปัจจัย คือจะยาวจะยาวแน่
ปัจจัยที่คุณพยายามที่จะกดให้มันลงมันจะเป็นเคิร์ฟลูกคลื่นใหญ่เข้ามานะครับ
ตอนตอนช่วงสามเนี่ยนะฮะแต่เราสามารถกดได้ไหมการกดก็คืออย่างนี้
ตามหาเคสต่างเนี่ยเพื่อไม่ให้มันแพร่ เพราะฉะนั้นการกดเนี่ยของเราตอนนี้
คนที่มาเติมเชื้อเข้ามาอยู่ในบ้านเรามีสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่คนที่มาท่องเที่ยว ซึ่งจากจีนตอนนี้หายไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มาละ
น้อยมากที่จะมา คนเกาหลีก็น้อยลงนะครับ ทุกอย่างน้อยลงหมดเลย เติมเชื้อได้แต่น้อยลง
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเติมเชื้อคือคนของเราเอง อ่าตอนนี้ทัวร์ไฟไหม้ทุกถูก นะฮะ ไปมา ไป
ไปประเทศที่มีการระบาด อ่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคนไทยที่ไปเที่ยวในประเทศที่มีการระบาดถือเป็นคนที่เสี่ยง ระบาด
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหมือนกับเป็นปัจจัยที่มาทดแทนนักท่องเที่ยวจากประเทศซึ่งมีการระบาดใช่ไหมคะ
อาจารย์เดี๋ยวนะคะถ้าเราเราเทียบจากสองที่อาจารย์อธิบายก็คือว่าติดภายในประเทศเราแต่ว่าติดจากคนนอกประเทศที่มาประเทศเรา
คนนอกประเทศที่มาประเทศเราแล้วติดคนในบ้านเราเนี่ยนะคะอันนี้ระดับสอง

ระดับสามคือ คนของเราข้างในแล้วก็ติดกับคนของเราข้างในกันเองนะฮะ
แล้วก็เป็นวงวงออกไปกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อย ซึ่ง
ซึ่งระดับสามเนี่ยคือนับจากการติดหรือนับจากจำนวนการติดคะ นับจาก
คือระดับสามเนี่ยเราจะเราจะนับจากความรุนแรงของโรคด้วยโรคเยอะเคสเยอะจำนวนผู้ป่วยเยอะ นะครับแล้วกว้างขวาง

เช่นพื้นที่การระบาดมีการกว้างขวาง
ตอนนี้เนี่ยมันยังจำกัดอยู่ในพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยวเยอะ
เช่น กรุงเทพมหานครนะฮะเชียงใหม่ภูเก็ต

แต่ถ้าเผื่อระบาดไปเมืองซึ่งไม่ค่อยมีการท่องเที่ยว

ซึ่งอาจารย์ได้ประเมินกันไหมคะในสาธารณสุขว่า
ของประเทศไทยเนี่ยถ้าจะเข้าสู่ระดับสาม
กินเวลาคือเราดูอัตราเร่งตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้กินเวลาน่าจะไปประมาณเดือนไหนคะอาจารย์

แล้วแต่การลงทุนลงแรงของเราตอนนี้ที่อยู่ระดับสอง
ยิ่งเราลงทุนลงแรงเยอะเท่าไหร่นะคะ
เราจะกดไอ้ตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาให้ได้
เพื่อไม่ให้มันแพร่ได้มากเท่าไหร่
เราก็จะเคลื่อนเข้าสู่ระดับ สาม ช้าเท่านั้น
ซึ่งจะทำให้เรามีทรัพยากรพอ
เรามีคนพอเรามีเครื่องไม้เครื่องมือพอ
ซึ่งท่านท่านนายกท่านก็บอกแล้วเงินไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ
เพียงแต่ว่าแรงคนเนี่ยนะฮะมันสำคัญมาก
ไม่รู้จะไปหาคนที่เป็นแรงขนาดไหน
หมอกับพยาบาลเนี่ยกับเจ้าหน้าที่แล็บเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดึงให้มันยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
อาจารย์ค่ะถ้าเข้าสู่ระดับที่สามเนี่ย
เท่ากับว่ายังอยู่ภายใต้การควบคุมไหมคะ
คือยังคุมได้แต่เอาละมาอยู่ระดับสามแล้วแต่คุมได้อยู่
ระดับสามนี่คือลดการเสียชีวิต
หลักการใหญ่เลย ลดการเสียชีวิต
ตอนนี้เราอยู่ระดับหนึ่งกับสองนะครับ
เราลดการเจ็บป่วยคือไม่ให้มันแพร่ไปคนอื่น
แต่พอระดับสามเนี่ยมันแพร่กว้างไกลแล้ว

ครับเป้าหมายต่างกันคนหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีคนที่เจ็บป่วยรุนแรงเลยนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังอยู่ระดับที่เอาคนไข้ที่อาการไม่ค่อยมากเข้ามานอนในโรงพยาบาล
เพื่อไม่ให้แพร่เชื้ออันนี้สำคัญหลักการมันต่างกัน
กรณีคุณปู่คุณย่าที่มาแล้วไม่ได้บอกประวัติเนี่ยนะคะแล้วติดคุณหลานเนี่ยนะคะ
อันนี้อันนี้นับว่าติดในประเทศเรา
ไม่ฮะ คุณปู่คุณย่าเนี่ยคือไปไปต่างประเทศไปเอาเชื้อเข้ามา
อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสองก็เปรียบเสมือนคนจีนเข้ามา หรือคนญี่ปุ่นเข้ามานั่นเอง อันนี้เปรียบเสมือน
แต่พอมาให้คุณหลานซึ่งคุณหลานนี่แกไม่ได้ไปเมืองนอกนะฮะแกก็เหมือนกับระดับสอง
แต่ถ้าคุณหลานนี้ส่งต่อไปให้คนอื่นอีกต่อนะอันนี้ก็จะเข้าขยับจากสองไปเรื่อยแล้ว
แต่ก็คือสมมุติว่าเจอเจอกรณีแรกไม่ได้แปลว่าเข้าระดับสามเลยไม่ใช่ใช่ไหมคะคือมันต้องเยอะ
ต่อจำนวนคิดต่อจำนวนคนที่เหมือนอาการหนักอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยเอาภาษาชาวบ้านมากเลยนะคะอาจารย์
ก็คือว่าเพราะฉะนั้นต่อให้มีกรณีการปิดประวัติการเดินทาง
และมีการมาติดคุณหลานเนี่ยยังไม่ถึงระดับ๓
ไม่ใช่แค่นี้ระดับสาม
และต่อให้สมมุตินะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะคะ
สมมุติคุณหลานไปติดคุณเพื่อน ก็ยังไม่ได้เข้าระดับสาม
เพราะว่าถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นจริงมันแค่กรณีเดียว
หรือไปติดเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนในห้องเดียวกัน
ก็ยังไม่ได้เข้าระดับสามมันต้องมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็กว้างไกลกว่านี้ใช่ไหมคะจำนวนคนติดมีเยอะมาก
แล้วไปดูอัตราคนเสียชีวิตจากจำนวนคนติดที่เยอะมาก
อาจารย์เวลาเข้าสู่ระดับสามนี่เราต้องแบบตื่นเต้นไหม
หรือว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะเราเตรียมไว้อยู่แล้ว

คือเรารู้ว่ายังไงวันหนึ่งเราก็ต้องถึง
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
ถามว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างเวลามีคนป่วยเยอะนะฮะ
เช่นเป็นพัน เราก็จะต้องคัดละตอนนี้เราคัด
เราทำเป็นพันเป็นหมื่นคนไม่ได้แล้วตรวจตรวจไอ้น้ำมูกเพื่อหาเชื้อ
เป็นพันเป็นหมื่นไม่ได้เราตรวจเฉพาะคนที่รุนแรง
เมื่อตรวจความรุนแรงมันก็เป็นกระจกสะท้อนไปว่า
คนที่อยู่ในบ้านหรือใกล้เคียงที่อาการน้อยสงสัยเป็นโรคเดียวกัน
เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการน้อยนอนอยู่บ้านเอายาไปกิน
คนที่ปานกลางอาจจะต้องมาอยู่ในพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็ต้องมีตึกเฉพาะเลย มีตึกเฉพาะเลยเอาโรคนี้อย่างเดียว
เอาทวนความทรงจำก่อนนะคะอาจารย์เราไม่ได้พบกันนานนะคะ
ถ้ามีอาการตามที่เราเคยเข้าใจกันนะคะ
ว่ามีไข้นะคะมีไอมีจามใดก็แล้วแต่
แล้วยิ่งมีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงมาเนี่ยนะคะ
คือพอมีอาการปุ๊บเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้

และถ้าเข้าข่ายแล้วต้องตรวจว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ไหมเนี่ย
ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ต้องคุณต้องเข้าข่ายนะ ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ขอตรวจเองแบบตรวจเองเถอะเอาให้ชัวร์ตรวจเองอันนี้จ่ายเอง
แต่ถ้าหมอบอกว่าคุณเข้าข่ายคุณต้องตรวจแล้วว่าคุณโควิดหรือเปล่า
เข้าที่ไหนก็ได้ตรวจฟรี แต่ไม่มีใครอยากได้ฟรีอยู่แล้วนะคะ
สมมุติว่าติดนะคะติดโควิดสิบเก้าเสร็จแล้วเนี่ย
ไป ที่โรงพยาบาลซึ่งกำหนดเอาไว้ว่ารักษาโรคนี้
หรือแต่ละโรงพยาบาลจริงก็รักษาได้เลยคะอาจารย์

เราไม่ต้องไปเห็นเราได้ยินบำราชนราดูนบ่อยอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องแบบพุ่งไปที่บำราชนราดูนไม่ต้องถูกส่งตัวไปที่บำราชนราดูนใช่ไหมคะ คือไม่
ไม่ต้องครับแล้วยิ่งระดับสามแล้วยิ่งต้องกระจายออกไปครับเพราะว่า
เพราะว่าบำราศนราดูนโรงเดียว รับเป็นพันอย่างนี้ไม่ได้ ก็ไม่ไหวหรอก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับคนที่ยังเราอยู่ยังระดับสองอยู่เนี่ย
เราจะพยายามส่งไปที่ center นะฮะโดยเพราะยิ่งคนไข้ที่มีอาการหนัก
เขาค่อน ข้างพร้อม นะครับค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นคือตอนถ้ามีอาการแล้วไปตรวจแล้วเข้าข่าย
หมอจะบอกเองว่าจะตรวจว่าคุณเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่ไหนก็แล้วแต่
และสมมุติถ้าป่วยไม่ต้องขอย้ายโรงพยาบาล
ไม่ต้องรอเขาส่งตัวไปโรงพยาบาลไหนที่นั่นรักษาได้เลย
ค่ารักษาคะอาจารย์สมมุติป่วยติดโควิดอันนี้ค่ารักษา

เอกชนมันยังมียังมีเงื่อนไขอยู่บางบางอย่างนะฮะ
เช่นเอกชนสามารถอาจจะจ่ายเงินที่เทียบเท่ากับ ตัวเลขซึ่งเป็นของรัฐ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขากำลังคุยกันอยู่
เพราะว่าเราภาครัฐเราทำงานอย่างเดียวไม่ไหว
เรารู้อยู่แล้วว่าเรารับมือไม่ไหว
แล้วตอนนี้เนี่ยคนไข้ที่เข้าเกณฑ์ว่าสงสัยจะเป็นโควิดที่จะต้องตรวจนะฮะ
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์จะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลของเอกชน
อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะเดินทางเข้ารัฐ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเอกชนเนี่ยตอนนี้ก็รับงานหนัก เข้า
เข้าใจว่าที่คุยกันอยู่คืออาจจะมีส่วนต่าง
คือรัฐอาจจะจ่ายบางส่วนในระดับเดียวกับที่จ่ายในโรงพยาบาลรัฐ
เท่ากับว่าถ้าคุณเข้าข่ายแล้วตรวจเนี่ยนะคะก็คือฟรีที่ไหนก็แล้วแต่
อันนี้ฟรีเราหมายถึงโรงพยาบาลรัฐเป็นหลักนะคะคุณผู้ชม
แล้วถ้าป่วยรัฐจ่ายรักษาให้ซึ่งอันนี้เราก็ยืนอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐเป็นหลักนะคะ
และอยู่ระหว่างการเจรจาว่าถ้าเป็นเอกชนจะต้องมี ส่วนต่างแบบไหน จะทำ อย่างไร นะ
จะมีแนวทางกันยังไงที่จะช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน

คืออันนี้ไม่ใช่เอกชนช่วยประชาชนนะแต่เอกชนต้องช่วยรัฐโดยรวมในภาพรวมเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเขาตกลงกับรัฐได้ว่าจะช่วยกันแบบไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที